พาไปเรื่องของอาหารการกินกันหน่อย

หลายคนก็พยายามจะไปไขว่คว้าหาสถานที่ที่จะไปซื้อมากินได้
แต่หลายคนก็มองว่านี่มันคือการทรมานสัตว์หรือเปล่า
สงสารอะคือดูมันเนี่ยคือเห็นมันดิ้นแล้วสงสารคุณกล้ากินไหม
เอาถ้าถ้าที่ฉันส่วนตัวที่ฉันไม่ไม่ทานของที่แบบสดสดดิบอยู่แล้ว อ๋อ

ปลาหมึกตัวเป็นเหมือนที่คุณรัชพรบอกอยู่ในแก้วช็อตแบบนี้
เขาก็เลยเรียกกันว่าเมนูหมึกช็อต
คนก็เลยเข้ามาแห่แสดงความคิดเห็น
ความคิดเห็นแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นประสบการณ์โดยตรงที่กินกันแล้วด้วยนะ
เนี่ยค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมมันต้องมีเสียงแบบเสียงสะท้อนสองฝ่ายแน่นอน คือคนที่เข้าไปดูคลิปเนี่ยก็มีคนที่บอกว่าอุ้ยอยากกินจังเลยน่ากินมาก ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็จะมองว่าไม่อยากกิน กลุ่มที่อยากกินมองว่าแหมหมึกสดนะมันรสชาติอร่อยนะ ส่วนคนที่เขาไม่อยากกินเขาก็บอกว่านี่มันคือการทรมานสัตว์ชัดๆอะทีมข่าวของเรา

ของอาหารแบบนี้ด้วยค่ะ
ทีนี้นะคะทางด้านของนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลเขาบอกแบบนี้นะคะว่าการบริโภคหมึกช็อตแบบนี้ถือว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลก็แล้วกัน
แต่คำถามที่คนสงสัยว่าการเอาหมึกเป็นๆแบบนี้ไปจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันทรมานหรือเปล่าทรมานสัตว์ไหม
คุณนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้นะคะเขาบอกว่าหมึกเนี่ยมันเป็นสัตว์น้ำที่มีระบบประสาทเมื่อยังมีชีวิตมันจะแสดงท่าทางตอบสนองแบบนี้อยู่แล้ว
ลองไปฟังเสียงท่านรองคณบดีคณะประมงมเกษตรกันค่ะ
ว่าเจ็บของปลาหมึกกับคำพูดของคนกับความคิดของคนเนี่ยอาจจะมันคงไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับ
คือถ้าเกิดมันมีวิธีบริโภคอย่างอื่นที่ทำให้ผมรู้สึก ไม่ได้ไป รังแกหรือไปทำร้ายเขามากเกินไป ผมก็จะเลือกวิธีนั้น
ส่วนที่ว่าจะเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของนางวิทยาศาสตร์ทางทะเลแล้วครับ
มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกแต่ที่แน่เรื่องของสุขอนามัยก็ต้องดูกันด้วยนะคะ